เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงเมื่อวานนี้ตอนค่ำนะครับท่านผู้ชมครับ
คดีที่มีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงจนเสียชีวิต
ชายคนนี้เนี่ยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
ผู้ที่ยิงก็คือน้องเมีย ซึ่งก็เป็นสมาชิกอบตในพื้นที่ด้วยนะครับ
เบื้องต้นบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยเขาคับแค้นใจที่ผู้ตายทั้งทั้งที่เป็นพี่เขยเนี่ยนะ
เป็นพี่เขยเป็นสามีของพี่สาวเนี่ยแต่ไปข่มขืนลูกสาวเขา
ค่ะตอนนั้นลูกสาวเขาอายุสิบสามตอนนี้อายุสิบแปดแล้วนะคะ
ถูกต้องคือคดีเนี่ยสารท่านยกฟ้อง ก็ด้วยพยานหลักฐานในชั้นศาลนะครับ
สารท่านก็พิพากษาไปตามสิ่งที่ปรากฏในชั้นศาล
แต่ว่าฝั่งของผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินจ้างทนายสู้คดีด้วย
ก็เคารพศาลนั่นแหละสารยกฟ้องแต่ว่าพี่เขยหลุดคดีออกมาเนี่ย
หายไปพักหนึ่งกลับมาอยู่ที่บ้านในพื้นที่ แต่ไม่สะทกสถานเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลย
แล้วเขาก็ยังคับแค้นใจอยู่ก็เลยยิงใส่จนเขาตายไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้
วันนี้มามอบตัวแล้วนะครับ คนที่ก่อเหตุคือนายวิโรธทองขาวอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
เป็นสมาชิกอบตหมู่สองตะบนควนขนุน มามอบตัวกับตำรวจสพเขาชัยสน
นายวิโรธเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าอบตโรธ
มามอบตัวพร้อมกับปืนจุดสามแปดที่ใช้ยิงนายประพันธ์คชฤทธิ์อายุหกสิบสามปี
เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะแล้วก็เป็นพี่เขยของตัวเองนะครับ
ยิงเขาเสียชีวิตบนถนนบ้านหนองไซตำบลควนขนุนอำเภอเขาชัยสน
ที่จังหวัดพัทธลุงเมื่อวานนี้ ระหว่างสอบปากคำเนี่ยนะฮะ
ผู้ต้องหาก็สารภาพตลอดข้อกล่าวหานะก็ยอมรับแหละ
ว่ายิงเขาตายบอกว่าต้องการคืนทวงคืนความเป็นธรรมให้กับครอบครัว
แค้นใจที่นายประพันธ์ผู้ตายมาข่มขืนลูกสาว ทั้ง
ทั้งที่เป็นหลานสาวแท้ของตัวเองนั่นแหละเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อห้าปีก่อน
ตอนนั้นลูกสาวของนายวิโรธอายุสิบสามตอนนี้อายุสิบแปดแล้วนะ
หลังจากรู้เรื่องในตอนนั้นไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้
ตั้งใจจะจ้างทนายต่อสู้คดีแต่ไม่มีเงินนายวิโรธเขาให้การแบบนี้นะ
คดีก็ขึ้นสู่ชั้นศาลแต่สารท่านยกฟ้องเมื่อสองปีก่อน
ก็ยอมรับในคำตัดสินของศาล แต่ ระหว่างที่ดำเนินคดีนะ
ผู้ตายตอนนั้นเนี่ยไปอยู่ที่อื่น
พอสารยกฟ้องเมื่อสองปีก่อนกลับมาอยู่ที่บ้าน ค่ะ
มันก็ต้องมาเจอกันนายวิโรธผู้ต้องหา
บอกว่าเขายังรู้สึกเจ็บแค้นอยู่รู้สึกเจ็บปวด
ที่ลูกสาวต้องมีตราบาปติดตัวหลังจากเกิดคดีขึ้น
ลูกก็ต้องออกจากบ้านไปอยู่กับญาติที่จังหวัดอื่น
ส่วนตัวผู้ตายคือนายประพันธ์ กลับมาอยู่ที่บ้าน
ก็พยายามมาก่อกวนมาเยอะหยันตลอดเวลาไม่สะทกสถานกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยนะ
ทั้งๆที่ก่อเหตุข่มขืนลูกสาวเขาเอาไว้ เพราะความแค้นส่วนตัวครับแค้นที่เขาทำลายครอบครัวผมทำลายลูกผมข่มขืนลูกผม ผมแจ้งความดำเนินคดีแต่ศาลยกฟ้องเพราะว่า สำนวนของผมมันไม่พอและผมไม่มีทนายด้วยครับ ศาลก็เลยยกฟ้องกดดันมาตลอดครับเขาก็ไม่ไปไหน
ก็เหตุการณ์เมื่อค่ำเมื่อวานนี้เป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ

เขาบอกว่าค่ำเมื่อวานนี้นั่งดื่มสุราอยู่ที่หน้าบ้านเพื่อนบ้าน
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์วนเวียนมาคล้ายก่อกวนอยู่หลายครั้ง
ก็เลยอาศัยช่วงที่ผู้ตายขี่รถผ่านไปเนี่ย
ออกไปดักอยู่ที่หน้าถนนจุดเกิดเหตุ
พอผู้ตายผ่านมาก็ใช้ปืนรัวยิงใส่เลยนะ
แต่กระสุนเนี่ยตอนแรกโดนที่ขาซ้าย ยังไม่ตาย
นายวิโรธก็เลยขี่รถไปนะครับ
ตั้งใจจะขี่รถเนี่ยไล่ตาม
เพราะว่าผู้ตายเขาก็ขี่รถหนีตอนที่โดนขาซ้าย
นายวิโรธขี่รถไล่ตามไล่ตามไปได้ห้าร้อยเมตร
นายประพันธ์ล้มลงนะฮะตอนที่ขี่รถหนี
แล้วก็ยังพยายามวิ่งหนีอยู่นะครับ
แต่ก็ไปล้มห่างจากจุดที่รถล้มประมาณหกเมตร
นายวิโรธก็เลยจอดรถลงไปใช้ปืนยิงซ้ำ
ทีนี้ยิงเข้าที่คอ ทะลุท้ายทอยเลยนะฮะ
แล้วก็ยิงเข้าไปอีกหลายนัดนะครับ
โดนเข้าไปเนี่ยคือเรียกว่ากะเอาจนตายเลยอะนะ
เห็นว่าเขาตายแน่นะครับก็เลยหลบหนีไป
โดยบอกว่าก็คือหนีไปตั้งหลัก
ยังไงตั้งใจจะมามอบตัวอยู่แล้ว ค่ะ
ก็หลังก่อเหตุเขาก็โทรไปหาตำรวจเองเลยนะคะ
ผมยิงคนตายเดี๋ยวจะมามอบตัว
ตอนนี้ยังไม่พร้อมแล้วเขาก็มามอบตัวจริง

หาตำรวจก็บอกว่าเขาข่มขืนลูกผม

พอตำรวจสอบปากคำเรียบร้อยนะคะ
ก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ระหว่างทำแผนชาวบ้านก็ไปดูกันเยอะนะคะ
แต่ว่าการทำแผนก็ผ่านไปด้วยความเรียบร้อย
ชาวบ้านบอกว่าแอบเห็นใจคนก่อเหตุ
เพราะเขาเป็นคนดีแล้วก็เป็นฝ่ายที่ถูกกระทำก่อน
พันธุ์ตำรวจเอกชัดพิสิทธิ์
นักคาราวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงบอกว่า
ตอนนี้แจ้งข้อหาอบตรโรธข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็นำตัวไปฝากขังทันทีค่ะ
แต่ว่าก็ได้มีการสั่งให้พนักงานสอบสวนทำเรื่องขอคัดสำนวนคำพิพากษา
ที่สารมีคำพิพากษายกฟ้องผู้ตายที่ไปข่มขืนลูกสาวของอบตรโรธนะคะ
คือจะไปคัดสำนวนคำพิพากษาแล้วนำมาประกอบสำนวนคดีที่อบตรโรธไปฆ่านายประพันธ์
คืออาจจะนำสำนวนนี้ไปยื่นต่อสารเพื่อให้ท่านพิจารณาอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการลดหย่อนผ่อนโทษได้
ชาวบ้านที่เขาอยู่ในจุดเกิดเหตุเขาบอกว่าเขาก็ได้ยินเสียงปืนนะคะ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดแต่ตอนนั้นไม่ได้เอกใจอะไรก็คิดว่าชาวบ้านไปยิงปืนไล่สัตว์
เริ่มเห็นคนวิ่งออกไปดูแล้วก็เห็นว่าอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถูกยิงเสียชีวิต
ชาวบ้านเองส่วนใหญ่บอกว่าสงสารอบตรโรธคนก่อเหตุนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเป็นที่รักของชาวบ้านช่วยเหลือชาวบ้านมาโดยตลอด
แต่ช่วงห้าปีหลังนับตั้งแต่ลูกสาวของอบตโรธถูกข่มขืนเนี่ยนะคะ
เขาก็เริ่มเปลี่ยนไปไม่หร่าเริงเงียบกลายเป็นนิสัยไม่เหมือนเดิมแล้วอะค่ะ
ครับ หน้าตาไม่สดชื่นเลย เขาคิดมากอยู่ ดีมากดีมากค่ะ ได้อบตสองสมัยคนสงสารทั้งนั้นเลยรักมาก เพราะเขาดีกับคนชาวบ้านทุกคน เพราะอะไรคะ

ก็รู้อยู่ว่ามีความเครียดพอสมควร
อาจจะเกิดจากความกดดันใช่ไหมคะ

ก็ต้องไปว่ากันชั้นคดีความกันต่อไปนะครับ
ทีนี้คดีที่เกิดขึ้นเนี่ย
ผู้ต้องหากับผู้ตายก็เป็น
พี่เขยกับน้องเมียนะครับ

แล้วก็เป็นพี่สาวของผู้ต้องหาตอนนี้นะครับ
ศพของนายประพันธ์ตอนนี้ตั้งบำเพ็ญกุศล

อบตโรธผู้ต้องหาด้วยก็ยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไร
บอกยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่เบื้องต้นก็บอกกับทีมข่าวของเรา

ยอมรับว่าชนวนเหตุมันมาจาก
เรื่องส่วนตัวในครอบครัวจริง

ส่วนเรื่องของคดีความที่น้องชาย
ยิงสามีตัวเองจนตายเนี่ย
ก็ในครอบครัวคุยกันแล้ว ค่ะ

ในการที่จะพิจารณาดำเนินคดีกันต่อไป